เรามาตามความคืบหน้าคดีสั่นสะเทือนวงการการศึกษาของไทยนะฮะ
มันเป็นเรื่องที่ลือกันให้แซ่ดมานานแล้ว
ว่ามีนักศึกษาผู้หญิงในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย
บางครั้งต้องเอาตัวเข้าแลกกับเกรด

แต่มันก็ยังไม่เคยเห็นอะไรที่แบบเออมันเป็นหลักฐานชัดเจนว่ามันมีการจับกลุ่มกันอะไรกันอย่างนี้
พอมีน้องนักศึกษาสาวคนนี้เขาซ้อนแผนมันก็เลยหลักฐานชัดไง
โอ้โหจับได้ถึงห้องพัก

คือเรื่องของเรื่องก็คือนักศึกษาหญิงคนหนึ่งนะครับ
ที่เรียนกับอาจารย์ผู้ชายอายุสามสิบแปดปีที่มีลูกมีเมียแล้ว
อาจารย์ให้แก้แล้วแก้อีกไม่ผ่านสักที
จนวันหนึ่งอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวเธอมาเจออาจารย์ตอนเช้า
แล้วก็พาขึ้นรถไปนอกมหาวิทยาลัย
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงจะมีคลิปเสียงเปิดให้ฟังด้วย
เอาเป็นว่าอาจารย์ก็แวะร้านสะดวกซื้อ
ซื้อถุงยางอนามัยซื้ออะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็พาไปที่ห้องแห่งหนึ่งนะ
นักศึกษาหญิงคนนี้เขาก็วางแผนกับอาจารย์ผู้หญิงกับเพื่อนผู้หญิงไว้แล้ว

ถ้าวันไหนหนูเจอแบบนี้เนี่ยอาจารย์กับเพื่อนตามมาช่วยหน่อยนะ
อาจารย์กับเพื่อนก็ขับรถตามมาแล้วก็แจ้งตำรวจ บุกไปรวบตัวได้ถึงห้องพัก
ในห้องพักนี่อาจารย์ผู้ชายนี่โอ้โหให้ใส่ผ้าขนหนูเรียบร้อยแล้วนะ
ให้น้องเขาถอดเสื้อแต่ไม่ทันได้ถอดชุดชั้นในแล้วก็ขอจับหน้าอกน้องเขาด้วยนะคะ
ใช่ แต่น้องเขาก็เขาก็เตรียมการมาดีเขาก็วางแผนเออขอเข้าห้องน้ำทวงเวลา
ทวงเวลาจนตำรวจไปแบบจังหวะพอดีไปช่วยเอาไว้ได้
ก็ส่งไลน์บอกกับอาจารย์หญิงกับเพื่อนอยู่ตลอดนะฮะ
แต่อาจารย์หนุ่มคนนี้ที่ชื่อนายสุพมนคงทนอายุสามสิบแปดปีเนี่ย
ซึ่งตอนนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏ วลัยอลงกรณ์ก็ได้สั่งพักการเรียนการสอนแล้วนะ
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบด้วยคดีอาญาก็ตำรวจก็ดำเนินคดีไปแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้ว
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ ตั้งใจที่จะพานักศึกษาหญิงมาที่ห้องพัก ที่โรงแรมแห่งนี้
เพื่อที่จะให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยเพื่อแลกกับเกรด
แต่เขาต้องการแค่จะลองใจดูว่าเอ๊ะเด็กที่มีพฤติกรรมแบบนี้มันมีจริงไหม
ถ้ามีจริงจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้โหนี่เด็กจะถึงขั้นถอดเสื้อผ้าแล้วใส่ผ้าขนหนูเลย
เนี่ยนะฮะอาจารย์หนุ่มคนนี้อ้างว่าต้องการลองใจ
เพื่อหาทางแก้ไขกรณีนักศึกษามีพฤติกรรมเอาตัวเข้าแลกเกรดนะฮะ
ตำรวจก็สอบปากคำทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อค่ำวานนี้อาจารย์หนุ่มคนนี้ก็ใช้หลักทรัพย์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทประกันตัวออกไป
พันธุ์ตำรวจเอกนรดมมารศรีภูมิกับการสพพระอินราชาที่พระนครศรีอยุธยา
คือมหาวิทยาลัยอยู่ที่ปฐุมธานีแต่ว่าโรงแรมที่พักที่พาไปเนี่ย
อยู่ที่บังปะอินพระนครศรีธุยา
คือตำรวจบอกว่าเมื่อคืน พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำอาจารย์คนนี้เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้ว
แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์ผู้อื่นแต่ว่าผู้ต้องหาปฏิเสธข้อหา
ใช้หลักทรัพย์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทประกันตัวออกไป
พนักงานสอบสวนก็ให้ประกันตัวนะฮะตามสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ทางมหาวิทยาลัยนะครับ
อาจารย์คนนี้ก็ไม่ได้มาสอนนะฮะเพราะว่ามหาวิทยาลัยมีคำสั่งพักการสอนอย่างไม่มีกำหนด
แล้วก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง แล้วก็จะพิจารณานักศึกษาทุกคนที่ติดไอวิชาคอมพิวเตอร์กับอาจารย์คนนี้ด้วย
จะได้มาดูว่าติดไอแบบติดควรจะติดหรือว่า ใช่ตั้งใจให้ติด ตั้งใจให้เป็นไอ
จะได้เยียวยากันถูกไม่ให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นมา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เดินทางไปแถวทุ่งสองห้องในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
เพราะว่าบ้านของอาจารย์คนนี้อยู่ที่หลังนี้นะฮะทราบข่าวว่าเมื่อคืนได้ประกันตัวออกมา
เพื่อจะอยู่บ้านเขาคุยกับเราไว้ครั้งหนึ่ง เผื่อจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ที่บ้านก็เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับ
คนที่อยู่บ้านบอกว่าเป็นญาตินะฮะ
แต่อาจารย์เนี่ยไม่ได้มาอยู่ที่บ้านนี้แล้ว

เพราะว่าไปอยู่กับครอบครัวที่อื่น
หลังทราบข่าวก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ

แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าเป็นเรื่องจริง

เชื่อว่าน่าจะถูกจัดฉากกลั่นแกล้ง
จากคนที่มีปัญหากันอยู่

ก็จบมาถึงปริญญาโทนะ

อาจารย์คนนี้เนี่ยไม่มีพฤติกรรมแบบนี้อย่างแน่นอน

อืมจีวรจัดจะยังไงครับคุณน้าลอง
จัดฉากว่าจะมีเรื่องกับแล้วคำเมนต์กันหรือเปล่า

ต้องมีเรื่องกับที่ทำงานเขาแหละ
เพราะเด็กคนนี้เด็กดีไม่ใช่นิสัยเสียหรืออะไร
ไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่

ไม่ได้โอ้โหถลอกถลกนะ

ถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงล่ะครับ

เพราะว่าเด็กมันเป็นคนดี

ไม่เคยมีประวัติเหลวไหลหรือกร่อนก่อนกอก

ทำไมนักศึกษาคนนั้นเขาจะต้องมาทำแบบนี้ อืมก็

แล้วจัดฉากได้ดีมาก

ลูกเต้าเขามีเขาจะส่งบ้านส่งจ้องอยู่

มีอะไรก็แทนที่จะคุยกันไม่ชอบหรืออะไร
ถึงจะเขาจะมีอย่างนั้นกันจริงก็
มันน่าจะตัวเองตกลงกับเขาเอง

หน้าที่การงานเขาก็ดี

อะไรพวกนี้นะฮะเราก็ลงพื้นที่

ค่ะแต่ว่าทีนี้มันมีคลิปเสียงออกมา

ระหว่างที่นักศึกษาผู้หญิงคนนี้นะคะ
คุยกับอาจารย์เฉาคนนี้อาจารย์ผู้ชายคนนี้
วันที่เขานัดกันก็คือช่วงเช้าสองกันยายนที่มหาวิทยาลัย
คือจะนัดคุยกันเรื่องที่ติดไอนี่แหละ
นัดเจออาจารย์ก็บอกว่าให้แก้ให้หน่อยเนี่ย

กัน อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวลองฟังคลิปเสียงดูดีกว่าแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติม

นะคะ ให้หนูแก้ไอเถอะ
แล้วทำไงอะ ต้องทำไง นอนหลับละนอน

ไม่ใช่คำถูกสอบ

รู้ได้ไง เอามาดูกันไหม รู้ ดูไหม

อ้าวแล้วอาจารย์จะส่งเอฟให้หนูเมื่อไหร่

หนูเพิ่งเรียนกับอาจารย์เขาอาทิตย์แรกนี่แหละ

ขี้เหร่ขี้เหร่แต่ว่าสวยหน้าตาของท่าน

ทำแบบว่าโอเคแบบที่เขาทำไม่ได้

ใช่ค่ะก็เป็นจังหวะช่วงเช้าวันที่สองกันยายนนี่แหละค่ะ

เรื่องของการแก้เกรดจากที่ติดไอ

จากร้านกาแฟก็ไปที่ตัวอาคาร

หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์เขาก็ส่งข้อความไปไง
ให้น้องไปเจอที่รถของอาจารย์ที่ลานจอดรถ
แล้วก็พากันไปออกจากนอกมหาวิทยาลัย

แค่พูดคำพูดอะไรแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสมแล้ว

ต่อให้เด็กจะมาชวนคุยเล่นคุยหัวลักษณะแบบนี้ก็ต้องไม่คุย

อ่า
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่ง

เพราะว่าคดีเนี่ยเขาเพิ่งแจ้งข้อหากัน

อาจารย์คนนี้เขาก็ยืนยันว่าเขาแค่จะลองใจดูพฤติกรรมเด็กนะ
อีกมุมหนึ่งก็มีนักศึกษาหญิงนะครับ
ที่เรียนวิชาคอมพิวเตอร์กับอาจารย์ผู้ชายคนนี้นะครับ

เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอย่างนี้นะครับ
บอกว่าก็เรียนวิชาคอมพิวเตอร์
เคยลงเรียนกับอาจารย์คนนี้ที่เป็นข่าวเนี่ยนะ
อาจารย์คนนี้ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมอะไรกับเธอนะครับ
แล้วก็ยังได้เปิดเผยข้อความสนทนาในเฟซบุ๊ก
ที่เคยคุยกับอาจารย์ผู้ชายคนนี้ที่เธอเรียนคอมพิวเตอร์ด้วยสี่เดือนนะฮะ
พบว่าอาจารย์ก็อัธยาศัยดีคุยเก่งเข้ากับนักศึกษาได้ง่าย
เธอก็ติดไอติดไอกับอาจารย์คนนี้นี่แหละ
อาจารย์ก็ให้มาแก้ไอด้วยการทำข้อสอบเพิ่ม

ครั้งแรกที่มาสอบซ่อมก็ไม่ถึงเกณฑ์
อาจารย์ก็ให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผ่านเกณฑ์

อาจารย์ก็ไม่เคยเสนอว่าจะต้องไปร่วมหลับนอนเพื่อแลกเกรด

อกจากนี้ตอนที่เธอกำลังจะถูกรีไทน์ออกจากมหาวิทยาลัย
อาจารย์คนนี้นี่แหละที่เป็นคนมาดำเนินการมาช่วยเหลือ
แนะนำให้กลับมาเรียนได้อีกครั้งหนึ่ง
สั่งสอนให้ตั้งใจเรียนขยันอ่านหนังสือ
ไม่เคยคุยลักษณะเชิงชู้สาวอะไรด้วยเลย
เธอก็เลยนับถือแล้วก็ทราบซึ้งในพระคุณของอาจารย์คนนี้มาก

แล้วบอกว่าพอรู้ว่ามันมีคดีนี้เกิดขึ้น

อาจารย์ที่เธอนับถือมากเป็นผู้มีพระคุณกับเธอ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย

หรือว่าอาจารย์ถูกกลั่นแกล้งจากผู้ไม่หวังดี
หรือจะเป็นเรื่องของอารมณ์พาไป
หลังเกิดเหตุก็ได้คุยกันในกลุ่มเพื่อน
ทุกคนก็ยืนยันว่าอาจารย์คนนี้เป็นคนดี

ก็ยังยกมือไหว้สวัสดีกันอยู่เลย
พอมารู้ข่าวอีกทีก็คือเป็นเรื่องเป็นราวซะแล้ว
ติดไอวิชาแก่เพราะว่าคะแนนเก็บหนูสอบไม่ผ่าน แล้วอาจารย์
เขาก็เลยให้มาสอบใหม่สอบข้อสอบที่เป็นคะแนนเก็บ
ว่าให้มาสอบอีกรอบนึงพอหนูมา
สองก็ผ่าน ตอนระหว่างที่เราเอ่อไปแก้เกรดอาจารย์อาจารย์ก็ได้มีการมาเสนออะไรกับเราไหมว่าเออจะต้อง กับ เอ่อที่เป็นข่าวอย่างเงี้ย ไม่มีค่ะไม่มี

อย่างนี้ก็ตกใจค่ะไม่
คิดว่าจะเป็นแกไม่คิดว่าจะเป็นอาจารย์
ว่าเขาเป็นคนแบบก็นิสัยดี
ค่ะเพราะว่าอย่างไม่เมื่อไม่กี่วันเนี่ยหนูเจออาจารย์หนูยังยกมือไหว้อาจารย์ยังคุยกันดีอยู่เลย
ใครรู้ก็ตกใจ อืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คิดว่ามันเรื่องจริงไหม คิดว่ามันเป็นปัญหาระหว่างอาจารย์ก็มีปัญหากับ อาจารย์คนอื่นหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหากับนักศึกษาคนนี้หรือเปล่า เขา
เท่าที่มองจากตัวแกหนูก็ว่าแกเป็นคนดีเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรอย่างนี้แกก็ช่วย
หนูก็เสียดายเสียดายอาจารย์แบบว่า
เป็นคนดีมาตลอดอย่างนี้จะมาเสียเพราะเรื่องนี้
หนูเสียดายอนาคตแก
ในฐานะที่อาจารย์เคยมีบุญคุณกับหนู

รู้ตัวเองดีที่สุดว่าทำไปเพราะอะไรนะฮะ